งานศิลปะหัฐกรรมพื้นบ้านนั้นนอกจากเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันแล้ว
ยังสัมพันธ์กับความเชื่อประเพณีและพิธีกรรมต่างด้วย
ชาวนาซึ่งมีวิถีชีวิตอยู่กับผืนดินไร่นาน้ำฝนที่ตกมากน้อยตามฤดูกาล
เลี้ยงซึ่งช่วยผ่อนแรงในการประกอบการทำมาหากิน
จะมีประเพณีและพิธีกรรมเกี่ยวเนื่องกับสิ่งต่างรอบตัว
แม้กระทั่งกับเครื่องมือเครื่องใช้ในการผลิตเช่นกระด้งฝัดข้าว
โดยเฉพาะกระด้งลายขอจะต้องนำไปเก็บรักษาไว้ในที่สูง
มีให้ผู้คนข้ามกรายหรือเด็กหยิบเอาไปเล่น
เพราะเชื่อว่ามีความเกี่ยวพันถึงเจ้าแม่โพสพเทพีแห่งข้าว ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน